สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะนะครับ
วันนี้ผมจูด้งจะพามาสะบัดทั่วไทยที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ผมจะพามาขุดปูนากันครับ
อยากจะร้องไห้ วันนี้ผมจะไม่ได้ปูไปให้แม่กินจริงๆเหรอเนี่ย
เออผมว่านะผมต้องหาคนที่จะมาช่วยผมหาปูเลยล่ะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชม ผมว่าเราเจอคนในพื้นที่นะครับ

นี่เดี๋ยวพามาดูปูก่อนพอดีเห็นดูรูหนึ่งพอดี
รูปูเนี่ยที่เราจะเห็นนะเป็นเป็นรูเปิดอย่างเงี้ยนี่
ถ้าอยากได้ตัวก็ใช้วิธีการล้วงหรือว่าขุดลงไป

สมัยนี้ยากแล้วที่เราจะมาหาปูอย่างนี้

ฟาร์มปูนาของพี่ยาใหญ่มากๆเลยนะครับ
เริ่มต้นมันต้องยังไงบ้างฮะ เฮ้ยเฮ้ยล้างบ่อเลยเหรอครับ ต้องไปล้างบ่อก่อน อ่าเหตุผลก็คือเราจะได้มีความ

ที่เราดีไซน์สร้างมาสำหรับปูมันเป็นยังไง

ตัวผู้เนี่ยมันจะมีตะปิ้ง อันนี้เขาเรียกว่าตะปิ้งนะ ตะปิ้ง
อันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวเมีย

อ่านี่คือลักษณะของเขา
ทั้งขัดทั้งล้างจะสะอาดแล้ว
ได้เวลาทำบ้านให้ปูนาแล้วล่ะครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นโซนอนุบาลลูกปูนา
อันนี้ลูกปูนาที่เขามีการครอบ

เราใช้ช้อนแล้วก็ใช้ตะเกียวเนี่ยขีดวัด ครับ

ก่อนอื่นแนะนำนะครับว่าเวลาเราจับปูส่ง

โอ้โห

มีอีกเรื่องที่คุณต้องร้องว้าวแบบผมแน่นอน
กับสารพัดเมนูปูนา
ที่หลายเมนูไม่น่าเชื่อว่า
เอาปูนามาทำได้ด้วยเหรอ

เมนูแรกเลยนะที่แนะนำก็คือเป็นน้ำยาปูนา
ต่อไปก็เป็นในตัวนี้อะจะเป็น ลาบปูนา เฮ้ย
ถัดจากตรงนี้มาก็จะเป็นอองปูนา ครับ

คนเท่าคนแก่เขาบอกว่าเนี่ยนะเกิดมาชาตินึงเนี่ย
อย่าเพิ่งตายนะ ถ้ายังไม่ได้กินน้ำยาปูนา

คุ้มแล้วครับชาตินี้ผมได้กินน้ำยาปูนาแล้ว
สบัดทั่วไทยวันนี้มีทั้งอาชีพแปลก

และสารพัดเมนูปูนาที่ยั่วน้ำลาย
ครั้งหน้าผมจุด้งจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ สุดยอด จริงอ่าเดี๋ยวรอสะบัดทั่วไทยครั้งต่อไปค่ะ สุดยอดเลยจูด้ง อาไปดู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ